รัฐจอบประเด็นวันนี้เรายังคงติดตามประเด็นเรื่องของรถอ้อย
หลังจากที่เมื่อวานได้นำเสนอไปแล้วว่า
ทำไมรถบรรทุกอ้อยจึงต้องบรรทุกน้ำหนักแบบผิดกฎหมาย
จนเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรมบนท้องถนนหลายต่อหลายครั้งนะครับ

ซึ่งนายกสมาคมชาวไร่อ้อยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่า
มีการหักเงินค่าอ้อยเข้ากองทุน เพื่อนำไปซ่อมแซมถนนที่ชำรุด
ทีมข่าวของเราจึงย้อนลงไปที่พื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาอีกครั้ง

ติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีครับ
นี่คือเสียงของชาวบ้านที่ร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังได้รับผลกระทบจากรถบรรทุกอ้อย
ที่มีพฤติกรรมบรรทุกน้ำหนักเกิน
เรียงอ้อยสูงจนล้นขอบกระบะ
และลำอ้อยยื่นออกมาท้ายรถเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

แต่สภาพกลับเป็นอย่างที่เห็น

ถูกใช้เป็นเส้นทางที่รถบรรทุกอ้อยใช้หลีกเลี่ยงด่านช่าง
ซึ่งในแต่ละวันมีรถบรรทุกอ้อยสัญจรผ่านเส้นทางนี้
ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เที่ยว
ชาวบ้านหนองบัวคำตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ถนนภายในหมู่บ้านซึ่งเป็นถนนหลักที่ประชาชนห้าหมู่บ้าน
กว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือนใช้สัญจรนั้นก็เสียหายหนัก
เพราะรถบรรทุกอ้อยไม่สามารถใช้ถนนสายหลัก
ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานได้จึงหลีกเลี่ยงมาใช้เส้นทางนี้
ผมมาขอแลนเนี่ยสงสัยเป็นพวกโรงงาน พวกโรงงานน้ำตาล
เพราะว่ามันเชี่ยกันครับไอ้ สะพานไม่ได้จะเขาจะให้ปรับ
เท่าไหร่เนาะมือละหกพันหรือเท่าไหร่นี่เขาบ่ยอม
เพราะมันเสียบริษัทเขาวางที่เสียงแว่วๆผู้ใหญ่พวกผู้ใหญ่ผู้ช่วยว่าที่
ไปสิดีกันไม่ได้เลยเนี่ย ก็ต้องหาบอนหลบบอนหลีกเบียดกัน
มอไซค์เสียวิ่งพวกที่ไป เหยียดแบบ
ย่านมันเขาล้อมอไซค์รถสิบล้อนะ

แต่ว่ายามประมาณทุ่มหนึ่งถึงหกตีหนึ่งเนี่ย

พบกับผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชศรีมาที่สอง

สำหรับมาตรการป้องกันรถบรรทุกอ้อย

กรมทางหลวงได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว

ที่บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

ที่ว่าบางส่วนเนี่ยก็รู้เส้นทางดีในพื้นที่เนี่ย
ผู้ประกอบการในพื้นที่หรือว่ารถบรรทุกในพื้นที่เนี่ย
อาจจะทราบเส้นทางดีว่าจุดนี้มีด่าน

ก็อาจจะใช้เส้นทางเลี่ยงเลี่ยงด่านถาวรของเราไป
ปัญหาการบรรทุกน้ำหนักเกินของรถอ้อย
กฎหมายถูกกระจายให้อำนาจหลายหน่วยงาน

แต่ไม่มีหน่วยงานใดที่เป็นหน่วยงานหลัก
ที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง
ชาวบ้านหรือผู้ร่วมใช้รถใช้ถนน
ก็ยังแบกรับภาระความเดือดร้อนนี้ไว้ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน